นี้เนี่ยละครละครเขาขึ้นเอาขึ้นเอา ถูก

ต้องทำหน้ากุ้มกลิ่มด้วยอ่านข่าวนี้
ดิฉันอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นใครที่เล่นเรื่องนี้ดังทุกคน

ใช่สำหรับละครเรื่องบุภเพสันนิวาสนะคะ
ดังไปอีกหนึ่งแล้วจ้าออกพระเพศราชาเจ้าค่ะ

ใช่ค่ะรับบทโดยพี่บิ๊กสรุธนั่นเองนะคะ
เป็นบทตัวละครสำคัญเลยที่อิงประวัติศาสตร์นะคะ
ตามเรื่องเนี่ยนะจะเข้ามายึดอำนาจสมเด็จพระนารายนะคะ
จนทำให้ดินแดนสยามตัดขาดการติดต่อกับต่างประเทศไปเลยค่ะ
ซึ่งพี่บิ๊กก็ออกมายอมรับว่า
บทนี้นะเป็นบทบาทหนึ่งที่ท้าทายความสามารถมากเช่นเดียวกัน

ก็เลยนำเพลงบุภเพสันนิวาสมาร้องคับเวอร์ด้วย
ไปฟังเสียงออกพระเพศราชารองกันหน่อยเจ้าค่ะ
ประกันว่าจักพึงใจนักแล ฟ้าดินแยกเราเท่าไร
ขาด พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ
ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน
เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอ นิรันดร์ นั่งฟังฟังแล้วก็นั่งเล่นเปียโนไปเรื่อย
แล้วก็เล่นไปแล้วก็อัดไปแค่นั้นเองครับแต่คือผมไม่ใช่นักร้องไง
ผมเป็นมือเบสไงเออ แต่ว่าก็กระแสตอบรับดีนะ โอ้ตายตายทั่ว ทั้ง กรุงเทพไม่ใช่ตายทั่วทั้งพระนครนะเจ้าคะคุณพี่ คือตายห้ มู่ค่ะตอนนี้นี่ขนาดเป็นมือเบสนะยังเล่นเปียโน แล้วร้องเพลงได้ดี มากตาย จริงๆโอ คือต้องบอกว่าดีมากนะ โอ้เนี่ยยัง ถามอยู่เลยว่าตัว ของคุณ
พี่บิ๊กคือเขาจะกดแบบถูกใจทุกคนเลยที่เขา